นั่นนั่
นั่นอะไร อุ้ยดูดิ นั่นมันอะไร นั่นนั่นนาว
จังหวัดนครนายกครับเห็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้
เต็มไปด้วยหนองน้ำโอ้โหสวยงามมากจริง
แต่ว่ามีสัตว์อีกหนึ่งอย่างเห็นเขาบอกว่าหายากมากแน่
และหาได้แค่ที่นี่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรตามผมไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้แล้วครับ

มีสัตว์ต่างๆนานาชนิดมาอาศัยมากมายเลย
ลักษณะของพื้นที่มันเป็นยังไงฮะพื้นที่อย่างนี้
ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทุ่งโล่งนะฮะ

ครับ ต้องมีสัตว์ที่พิเศษที่มาอยู่แห่งนี้

ใช่ครับเป็นนกเหยี่ยวอพยพจากไซบีเรียนะครับ
มาจากต่างประเทศนะครับอพยพอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก

อยากจะไปดูเหยี่ยวด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยวขอไปหาผู้รู้อีกหนึ่งคนดีกว่า
ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้รู้อีกหนึ่งท่าน

ประเภทนกที่เขามาอาศัยอยู่ที่นี่ครับจริงๆแล้วมีประเภทอะไรบ้างฮะ
ที่เป็นนกอพยพ นะก็จะเป็นเหยี่ยวดำซึ่งเป็นชนิดพันธุ์เด่นของที่นี่ครับ
ซึ่งมีประชากรอพยพเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างสูงสุดอาจจะมากกว่า สามพัน ตัว
ตัวที่เข้ามาเพิ่มสีสันให้น่าสนใจขึ้นก็จะเป็นอินทรี
กลุ่มนกอินทรีก็จะมีอินทรีปีกลาย อินทรีหัวไหล่ขาวนะครับ
อีกตัวหนึ่งที่ทำให้มันตื่นเต้นขึ้นไปอีกก็คือนกแร้งนะครับ

ที่อพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของทุ่งใหญ่นกเหยี่ยวตำบลท่าเรือเนี่ยนะครับ
การหาอาหารของเหยี่ยวดำอะฮะท่านอาจารย์ครับอยากรู้ว่าเขามีนิสัยยังไงฮะ
สิ่งที่เขาต้องมองเป็นพิเศษก็คือหนูหรือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โล่งเนี่ยอันนี้คือแหล่งอาหาร
เมื่อออกไปแล้วใช่ไหมครับประมาณสองโมงเช้าสี่โมงกว่า
หรือเกือบเกือบห้าโมงเย็นเนี่ยอุณหภูมิมันเริ่มเย็นลง
การบินของเขาจะทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มบินกลับ
เวลาที่อาจารย์ดูนกเนี่ยอุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้างฮะ
ถ้าเริ่มจะดูในจังหวะเวลาแบบนี้ก็ต้องใช้กล้องอันนี้ขวาดหาก่อน
เมื่อเจอแล้วเนี่ยเราก็ค่อยตั้งสโขป
โหนี่นะครับผมส่องจากกล้องเนี่ยเริ่มที่จะเห็นนกแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็น
เย็นๆแบบนี้ครับนกเขาบินแล้วก็กลับมา
เพื่อที่จะมาอาศัยมานอนอยู่แถวนี้ฮะ
คนในพื้นที่ฮะเขามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์
แล้วก็ดูแลยังไงให้นกเนี่ยสามารถบินกลับมา
สู่พื้นที่แห่งนี้ได้ตลอดนะฮะ
คนที่เนี่ยมีความตั้งใจดีแล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนิเวศ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่จะ มันมีความสำคัญ
มีคุณค่ากับคนในพื้นที่อย่างไรบ้าง
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าเริ่มมีการท่องเที่ยว
เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมใช่ไหมครับ

เราก็จะมีกลุ่มชมรมอนุรักษ์นกเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูล

ติดต่อมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือนะครับ
อีกที่หนึ่งก็คือติดต่อมาที่ชมรมอนุรักษ์นกเหยี่ยว

สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ

ที่ได้มาเที่ยวที่ตำบลท่าเรือจังหวัดนครนายกแห่งนี้